มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะที่พัทยาใต้ค่ะ
มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสถึงขั้นดวนปืนใส่กันในร้านเหล้านะคะชื่อว่าร้านเมาส์บุรี
เฮียชัยเป็นคนที่เขาบอกว่ากว้างขวางในพื้นที่นาเกลือฉายาก็คือเฮียชัย
ไปเที่ยวที่ร้านนี้แล้วก็ไปนั่งข้างกับโต๊ะของตำรวจ
ตำรวจเข้าไปเป็นสิบคนเลยเขาก็ไปนั่งฉลองวันเกิดอยู่
ตามการให้ปากคำแล้วก็จากการสอบสวนของตำรวจ
บอกว่าเฮียชัยเนี่ยเหมือนกับว่าไปทะเลาะกับผู้หญิงคนนึงที่อยู่ในร้าน
แล้วก็ไปกระทบกระทั่งกับโต๊ะของตำรวจที่เขามาฉลองวันเกิดกันอยู่
ก็เลยเหมือนกับทะเลาะกันนะคะแล้วก็ดวนปืน
คือตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในโต๊ะเนี่ยกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะแล้วก็ยิงใส่เฮียชัยเลยนะ
แล้วคนในร้านแบบสองร้อยกว่าคนคุณภาคภูมิ
แตกตื่นตกใจวิ่งหนีกันออกมานอกร้านนะคะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง
แสดงว่าพกปืนไปเที่ยวทั้งคู่เลยเหรอ?
เนี่ยก็เลยต้องถูกแจ้งข้อหาทั้งคู่ทั้งสองฝ่าย
ข้อหาก็คือพยายามฆ่านะเนี่ยทั้งสองฝ่ายโดนข้อหาเดียวกันเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านเมาส์บุรีค่ะ
ริมถนนพัทยาสายสามตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างที่เห็นนะคะ
ลูกค้าที่เขาไปเที่ยวที่ร้านเนี่ยสองร้อยกว่าคนวิ่งกรูกันออกมาข้างนอกร้านนะคะ
ตกใจกันใหญ่วิ่งออกมามาดูเหตุการณ์
นายสมชายแทร่ฉัวอายุ สี่สิบเก้า ปีฉายาของเขาคือเฮียชัย
เฮียชัยวัดโพขาใหญ่ย่านนาเกลือ
เฮียชัยเนี่ยถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะคือนอนอยู่หน้าร้านเลยค่ะ
บาดแผลเนี่ยถูกยิงเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดแขนขวาด้วยขาขวาด้วยคือจุดละหนึ่งนัดนะคะ
แล้วที่ตัวเนี่ยโดนไปอีกหลายนัดนะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือต้องปั๊มหัวใจอะค่ะ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลส่วนผู้บาดเจ็บอีกราย
จ่าสิบตำรวจปวเรศบรรจงอายุสามสิบเอ็ดปี
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยา
จ่าสิบตำรวจปวเรศถูกยิงเข้าที่แขนขวาหนึ่งนัดนะคะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันในที่เกิดเหตุ
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ในร้านสามปลอก
หน้าร้านมีอีกสามปลอก
พบปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรตกอยู่ในที่เกิดเหตุ หนึ่ง กระบอกอะค่ะ
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมนะคะ
ที่เป็นลูกค้าที่ไปใช้บริการในร้าน
เขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ค่ะ

เขาก็นั่งอยู่ที่โต๊ะใกล้กับโต๊ะของตำรวจ
ของตำรวจน่าจะมีประมาณสิบกว่าคนนะคะ
เฮียชัยทะเลาะกับผู้หญิงคนหนึ่ง
จนเกิดการกระทบกระทั่งไปที่โต๊ะของตำรวจ

ก็เลยมีการทะเลาะกันถึงขั้นดวนปืนใส่กันนะคะ

กระโดดขึ้นไปบนโต๊ะแล้วก็ยิงใส่เฮียชัย
เฮียชัยก็วิ่งหนีล้มลงไปนอนกับพื้นอยู่หน้าร้านนะคะ
เพราะตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอก็คือถูกยิงนอนอยู่หน้าร้าน

ลูกค้าก็วิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาอย่างอนละหมานค่ะ

ไอ้คนที่ยิงคนแรกคือแม่งมีเหล้า ยิงยิงก่อนใช่ไหม?
ที่เหลือผมยิงสองนัด ปืนของผมยิงกับ
มีมีข้างหน้าอีกกระบอกหนึ่ง มีข้างหน้าอีก สาเหตุมาจาก ตกอยู่ข้างตัวเลย

พ่อล้มพ่อเห็นพ่อโดนนัดเดียวแล้วพ่อล้ม อ่า
คนนี้เขาก็มาเล่าว่าเขาก็มีการยิงตอบโต้กัน

ทีนี้ก็ต้องมีการประชุมความคืบหน้าทางคดี
ตำรวจเขาก็ต้องหารือกันดูพยานหลักฐานอะไรต่างนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกถิติวัฒน์สุริยฉายรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยา
พันธุ์ตำรวจโทปพลพัฒน์ใบยารองผู้กำกับสืบสวนแล้วก็ชุดสืบสวน
เขาประชุมคดีนี้ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มีความคืบหน้านะคะ
ก็มีรายงานนะครับว่าจากการประชุมเนี่ยนะฮะ
สำหรับตำรวจที่เป็นคนยิงนะครับ

สิบตำรวจตรีนเรศรักเครือวาระอายุสามสิบปีนะครับ
เป็นตำรวจสังกัดสพวังขอนแดงที่จังหวัดปราจินบุรีนะครับ

มอบตัวตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่เกิดเหตุนะครับ

เป็นปืนของจ่าสิบตำรวจปวเรศ
คนที่ถูกยิงบาดเจ็บ

โดยสิบตำรวจรีนเรศรักให้การว่า

ใช้ปืนยิงจ่าสิบตำรวจปวเรศก่อน

เฮียชัยก็มีปากเสียงทะเลาวิวาส

แล้วก็มีการเปิดฉากยิงใส่ตำรวจก่อนหลายนัด

หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำ

สั่งให้พนักงานสอบสวนเรียกกาดของร้าน

พยานแวดล้อมมาสอบปากคำด้วย

ได้หาพยานหลักฐานให้ครบถ้วนแล้วก็รอบครอบ
จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

สั่งให้ไปเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดในร้าน
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุทั้งหมด
มาตรวจสอบเพื่อประกอบสำนวนคดีนะครับ
ขณะนี้ตำรวจได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาได้แล้วนะครับ

ตอนนี้ก็คือต้องสอบปากคำพยาน
แล้วก็เอาปากคำจากพยานจากผู้อยู่ในเหตุการณ์

เอามาดูกับภาพจากกล้องวงจรปิด
ทีนี้จะชัดแล้วว่าแต่ละฝ่ายเนี่ย

แต่เบื้องต้นได้ตั้งข้อหากับเฮียชัยนะครับ
แล้วก็สิบตำรวจรีนเรศรักในข้อหาเดียวกัน

อ้างว่าทำเพื่อเป็นการป้องกันตัวเนี่ย

ว่าคุณทำเพื่อป้องกันตัวจริงหรือเปล่านะครับ

แต่ว่ายังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ส่วนจ่าสิบตำรวจปวเรศที่ถูกยิง
ตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเช่นกัน
ก็ต้องมีการสอบปากคำกลุ่มตำรวจทั้งโต๊ะนะ

ก็ต้องสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
ทีนี้ร้านที่เกิดเหตุเมาส์บุรี

ไม่ใช่อาวุธธรรมดานี่พกปืนเลยนะ
นายนฤทธินิรามัยวงศ์ในอำเภอบังละมุงพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ก็เลยไปตรวจนะคะที่ร้านเมาส์บุรี
ร้านนี้ไม่มีใบอนุญาตด้วย

ตรวจสอบเรื่องของการค้นอาวุธของลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการ
เจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้ปล่อยประละเลยนะ
ตรวจค้นแล้วไม่เจอปืน
ไม่รู้ไปซ่อนไว้ตรงไหนของตัวไม่เจอ

ล่าสุดตำรวจเตรียมทำหนังสือสั่งปิดร้านนี้แล้วนะคะ
ก็จะเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีเซ็นอนุมัติ
ส่วนสาเหตุเป็นเพราะปล่อยประละเลย
ให้มีการพกพาอาวุธปืนเข้าไปในร้านด้วยค่ะ

ปล่อยให้ถือปืนเข้าไปในร้านอีกนะคะ